อีกหนึ่งคลิปคลิปสะเทือนใจดิฉันเนี่ย
ไม่ได้เป็นคนรักหมาขนาดนั้นเพราะไม่ได้เลี้ยงหมา

แต่ดูคลิปนี้แล้วสายหน้าไม่ไหวจริง

คุณรักหมาจริงหรือเปล่าคุณรักมันจริงไหม

คือตอนแรกจับมันกดน้ำก่อนเห็นไหมเห็นไหม

หลังจากนั้นมันดิ้นจนหลุดมือค่ะ
แล้วไปกระชากลากมัน

ให้รองเท้าตบไปที่ปาก

ใช้รองเท้าเนี่ยตบไปที่ปากมัน
ตบแบบนี้คุณดูสิมันมีชีวิตมันมีจิตใจมันก็เจ็บเหมือนกันนะ
มันพยายามดิ้นสุดแรงอะค่ะแต่คือคนทำมันก็ตัวใหญ่อะเนาะ

สุดท้ายเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมชาวเน็ตแน่นอนนะคะ
รุมถึงเลยแหละไม่รีรอค่ะ
บอกว่าช่วยมาดูหน่อยช่วยมาดูแลหน่อยนะคะ
ล่าสุดค่ะนี่เป็นเรื่องดีนะคะ
แล้วก็เข้าไปดูหมาตัวนี้แล้ว
น้องตัวนี้ชื่อว่าเจ้านมเย็นหมาพิษบูอายุแปดเดือน
พามันมาตรวจอาการที่โรงพยาบาลสัตว์เบื้องต้น

แต่ยังไงก็ตามต้องนอนที่โรงพยาบาลดูอาการก่อนหนึ่งคืน
ทีนี้เอาล่ะนี่คือเจ้านมเย็นปลอดภัย
ทีนี้เราไปถามสาวประเภทสองเจ้าของหมาหน่อย
ถามสิถามจริงเหอะคุณรักมันจริงหรือเปล่า เออทำไมทำ
คุณไม่รู้หรอกว่าหมาเนี่ยทานโทษนะเป็นสัตว์เดรฉาน
ซึ่งเขาไม่รู้ผิดชอบชั่วดีเพราะฉะนั้นคุณต้องทำใจมาแล้วครึ่งหนึ่ง

ใช่พิษบัวสาวประเภทสองบอกว่าที่ก่อเหตุแบบนั้นน่ะ
เพราะว่าโมโหที่หมากัดรองเท้าหลายต่อหลายคู่
กัดถุงดินหรือดินที่ปลูกต้นไม้หลายครั้ง
ทำมาแล้วหลายครั้งต้องการทำเพียงสั่งสอนเท่านั้น
ไม่ได้มีเจตนาทารุณกรรมสัตว์
พร้อมกับยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษด้วย
เย็นนะคะที่กำลังเป็นเป็นกรณี

แต่ว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่ว่าเรามาถ่ายแล้วมาไลฟ์สด
แล้วมาทำให้ดูนึกออกไหมคะ
โดยปกติต้องบอกแบบนี้ว่าเรารู้ว่า

มันเป็นดินไม่ได้ดินที่มันแน่นเหมือนเป็นทราย
หรือว่าเป็นปุ๋ยที่มันปุ๋ยเปียกนึกออกไหมคะ
ส่วนรองเท้าที่ภาพออกไปที่ดูหด

เราก็ตีตรงปาก

แล้วเราก็เราไม่ได้เป็นคนที่มาถึงตีหมาเลย

สองคือเหมือนคนเลยค่ะบิ้วก่อน
เบรกเราถึงมาห้ามทำแล้วเราก็พยายามเก็บทุกอย่าง
แต่ว่าพอพอครั้งหนึ่งสองครั้งครั้งที่สามเราถึงตี
ก็คุณผู้ชมเขาชี้แจงมาแบบนี้นะคะ
แต่ถึงจะยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษขอโพยกับสังคม
เรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นคดีความไปแล้ว
ตำรวจก็ต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ข้อหาทารุณกรรมสัตว์แล้วต้องมีการสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนเจ้านมเย็น ตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะสบายใจได้
แต่ลักษณะที่มันวิ่งไปวิ่งมาก็คือหางเขาจุกตูด

กังวลกังวลอยู่เนาะมันก็เจ็บเป็นเหมือนกันนะคะ